ข้างในเชี่ยวมีความเสี่ยง โอเค ไป
ย้อนกลับไปช่วงปลายเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ได้มีการลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐติดต่อกันหลายสัปดาห์
ถึงเหตุการณ์ใหญ่ระดับที่ทั่วโลกต่างให้ความสนใจ
เมื่อทีมฟุตบอลเยาวชนจากจังหวัดเชียงรายทีมหมูป่าอะคาเดมี่
จำนวน สิบสาม ชีวิตได้หายตัวไปทิ้งไว้เพียงเบาะแสบางอย่าง
ที่ชี้นำไปว่าทั้งหมดจะเข้าไปติดอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จนเกิดการประสานงานครั้งยิ่งใหญ่จากทั่วโลก
ในการปฏิบัติการเข้าช่วยเหลือเด็กๆทั้ง สิบสาม คน
นำทีมโดยผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากร
จัดการประสานงานตลอด สิบเจ็ด วัน ก่อนที่จะมีเสียงยินดีจากทั่วโลก

ฉบับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงข่าวว่า
สามารถช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้แล้ว
ปฏิบัติการกู้ สิบสาม หมูป่า
ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สอง
นักฟุตบอลเยาวชนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี
ของทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่
มาฝึกซ้อมที่สนามกีฬาโป่งผาจังหวัดเชียงราย

ช่วงบ่ายโค้ชเอกก็ได้มีการชวนเด็กๆไปเที่ยวเล่นที่ถ้ำหลวงกัน
และทีมหมูป่าอะคาเดมี่จำนวน สิบสาม คน
ก็ได้พากันปั่นจักรยานไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยจอดจักรยานและมอเตอร์ไซค์ไว้ปากถ้ำ
จนกระทั่งวนอุทยานกำลังจะปิดให้บริการ
ทั้งหมดก็ยังไม่กลับออกมา
เจ้าหน้าที่วนอุทยานรีบเข้าไปตรวจสอบภายในถ้ำ
และพบเพียงกระเป๋าสัมภาระรองเท้าวางเรียงกัน
จึงมั่นใจได้ทันทีว่ามีเด็กนักเรียน
กำลังหลงอยู่ในถ้ำหลวงแห่งนี้
และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานการกู้ภัย
ครั้งที่ยากที่สุดในโลก
ทั้งมีความซับซ้อนและสถานการณ์ที่ยากลำบาก
แต่นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในเวลานั้น
และเป็นหัวเรือใหญ่ในการปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้
ก็สามารถบริหารจัดการพร้อมทั้งประสานงานหน่วยงานต่างๆ

และตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ

ในสภาวะที่ทั้งกดดันและบีบบังคับได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งยังคอยเรียกขวัญกำลังใจและความหวังให้แก่ทุกคนในตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด วัน จนทั่วโลกต่างร่วมยกย่องในความ

วันนี้มีผลงานนะครับก็
ส่วนใหญ่ก็คืบหน้าไปในทางที่ดีมากๆ

ผู้ว่านรงศักดิ์ได้ทำการประสานทีมนักประดาน้ำ
เพื่อออกค้นหาเนื่องจากระดับน้ำในถ้ำขึ้นสูง
จนไม่สามารถเดินเท้าสำรวจได้แล้ว

นักประดาน้ำชุดแรกที่เข้าไปในถ้ำหลวง
กลับออกมาพร้อมเผยว่าเห็นรอยนิ้วมือคนเกาะตามถ้ำ

หน่วยซีล สิบแปด ชีวิตจากกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
นำโดยนาวาเอกอนันต์สุราวัล
ก็ได้เข้ามาร่วมทีมกู้ภัยในครั้งนี้
สร้างความอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง

ผู้ว่านรงศักดิ์ก็ไม่ได้ควบคุมสั่งการ

แต่ยังวางแผนสั่งการแผนสำรอง
ในการหาปล่องถ้ำจากพื้นที่ด้านนอก
ขุดเจาะเพื่อเพิ่มช่องทางการช่วยเหลืออีกด้านไปพร้อมกัน

คอยแจ้งสถานการณ์กับสื่อมวลชนจากทั่วโลก

ทีมกู้ภัยได้รับความช่วยเหลือทั้งอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่

โดยมีทั้งหุ่นยนต์ดำน้ำหนึ่งเครื่อง
และโดรนติดกล้องตรวจจับความร้อนบินสำรวจสองลำ
จากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ช่วยอำนวยความสะดวกทีมกู้ภัยได้มากขึ้น

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ช่วยประสานขอรถแบ็คโฮจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ขุดสันดินบริเวณสระเก็บน้ำจากลำน้ำถ้ำหลวง

ช่วยให้หน่วยซิลเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้รวดเร็วขึ้น

แม้จะยังไม่พบตัวทีมฟุตบอลทั้ง สิบสาม คน
แต่เราก็ได้เห็นการรวมตัวจากหลายหน่วยงานที่มีศักยภาพ

คือการช่วยชีวิตทั้ง สิบสาม คนออกมาให้ได้

พร้อมแจงเรื่องข้อบกพร่องในการซ้อมด้านการจราจร
ทำให้สามารถวางแผนหาทางแก้ไข
เพื่อปรับใช้เมื่อถึงเวลาจริงได้

อีกหนึ่งช่องทาง โดยการใช้เฮลิคอปเตอร์มีการประสานทีมแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์มารอไว้ที่เฮลิคอปเตอร์เพื่อใช้เคลื่อนย้ายทางอากาศ
คืนนั้นหลังผู้ว่านรงศักดิ์แจ้งทางผู้ปกครองของเด็กๆ
เพียง สิบ นาทีก็จัดการแถลงข่าวทันที สร้างขวัญกำลังใจแก่คนทั่วโลก แม้พบแล้ว แต่งานของพวกเขาก็ยังไม่จบ
ในการจะพาตัวทั้ง สิบสาม คนกลับออกมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเส้นทางออกก็ยังคงมีน้ำเป็นอุปสรรคทั้งสภาพร่างกายเด็กๆที่อิดโรยสภาพจิตใจที่อาจเกิดสภาวะตื่นตระหนก
เพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายและยังเร่งเพิ่มเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกอีกทาง
แต่ระหว่างการเตรียมการที่เป็นไปอย่างขมักเขม้นนั้น
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
รองผู้ว่าเชียงรายพร้อมผู้บัญชาการหน่วยซิล

อดีตทหารประจำหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือกองเรือยุทธการที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจดำน้ำ
ในส่วนของการลำเลียงขวดออกซิเจนเข้าไปในถ้ำ
เกิดหมดสติขณะดำน้ำขากลับ
แม้คู่ดำน้ำจะปฐมพยาบาลแล้ว
แต่ก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้เสียชีวิตลงในที่สุด
ด้วยจิตอาสาและความมุ่งมั่นของจ่าแซม
ปฏิบัติหน้าที่จนตัวตาย
การร่วมมือร่วมใจ การประสานงาน

ให้จ่าแซมได้รับการยกย่องว่า
เป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงในเวลาต่อมา

เด็กคนแรกก็ได้ออกมาจากถ้ำ
และค่อยๆทยอยออกมาทีละคนสองคน
สร้างรอยยิ้มและความหวังให้แก่คนทั้งโลก
ที่กำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นี้
และในวันที่ สิบ กรกฎาคม สอง
เด็กคนสุดท้ายพร้อมกับโค้ชเอก

ถูกนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
และรอดชีวิตทั้ง สิบสาม คน
ถือเป็นการสิ้นสุดภารกิจสุดโหด
ที่ใช้ระยะเวลานานกว่า สิบเจ็ด วัน
จากการร่วมมือกันของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ปฏิบัติการนี้มีผู้เข้าร่วมในการช่วยชีวิตกว่า หนึ่งหมื่น คน
ซึ่งรวมถึงนักดำน้ำกว่า หนึ่งร้อย คน

ตัวแทนจากหน่วยงานของรัฐประมาณ หนึ่งร้อย แห่ง

รวมทั้งจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ตำรวจสิบลำ

ถังดำน้ำมากกว่า เจ็ดร้อย ถัง
และสูบน้ำมากกว่า หนึ่งพัน ล้านลิตรออกจากถ้ำ
ผู้ว่านรงศักดิ์ได้รับการยกย่องจากทั่วโลก
ในฐานะผู้บัญชาการช่วยเหลือในครั้งนี้
ว่าเป็นผู้นำที่มีความยอดเยี่ยม
รอบคอบ วางแผนรัดกุม

ตัวผู้ว่านรงศักดิ์จะเสียชีวิตไปแล้ว

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

แต่ความดีงามที่ท่านผู้ว่าสร้างไว้
ก็ได้ถูกทั่วโลกจารึกไว้หมดแล้ว

ให้แก่คนรุ่นหลังได้อีกด้วย